นายศักระกปินการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาล
อาหารทะเลปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พร้อมกล่าวว่างานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในงานมีการสาธิตทำอาหารจากวัตถุดิบอาหารทะเลสด เช่นกุ้งมังกร กุ้งขาว หอยนางรม สาหร่ายพวงองุ่น
การแข่งขันกินอาหารทะเล นิทรรศการทะเลอันดามัน ผลิตภัณฑ์ประมง นิทรรศการเพาะเลี้ยงม้าน้ำ ธนาคารปูม้า สาหร่ายพวงองุ่น
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้อิ่มอร่อยปลอดภัยกับอาหารทะเลสด อาหารทะเลแปรรูป อาหารทะเลปรุงรส และอาหารท้องถิ่นมากกว่าร้อยร้าน
พร้อมเพลิดเพลินกับความบันเทิงจากนักร้องชื่อดังที่เวทีกลาง
จึงขอเชิญชวนชาวจังหวัดระนองและนักท่องเที่ยวร่วมช็อปชิมโชว์ในงานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สอง ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองระนอง